รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวรวมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจ
ให้กับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวของจีนนะครับที่นครชงชิ่ง
เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับการท่องเที่ยวของไทย

ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงเดือนธันวาคม
ติดตามจากบรรยายงานของคุณยุธยาตุ้มมีครับ

และ เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ต่างเป็นสถานที่และกิจกรรมที่นางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นำเสนอผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวจีน

เพื่อให้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ
เป็นตัวเลือกให้นักท่องเที่ยวจีนมากขึ้น
จากเดิมที่ส่วนใหญ่จะไปแค่กรุงเทพมหานคร
เชียงใหม่ พัทยา และภูเก็ต
โดยผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออก
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่า
จากการนำเสนอเส้นทางท่องเที่ยวใหม่
สร้างความสนใจแก่สื่อมวลชนจีน
และผู้ประกอบการเข้ามาสอบถามรายละเอียดจำนวนมาก

ถึงแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของประเทศไทยนะคะ
ซึ่งก็แสดงว่าเขาก็ให้ความสนใจ
ก็ถามถึงกิจกรรมต่างว่าเรามีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษ
ที่เป็นเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพบ้าง
เพราะว่าเราก็มีเรื่องของสปอร์ตทัวลิซึม
ชวนไปหาประสบการณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย
การทำรถโชว์ลุกตลาดมหานครชงชิ่งครั้งนี้

โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักท่องเที่ยวจีนกว่า เจ็ด ล้านเก้าแสนคน
มาจากชงชิ่งกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน

ข้อมูลล่าสุดถึงเดือนพฤศจิกายน
มีถึง แปดล้านสองแสนคนแล้ว
คาดว่าภายในสิ้นปีจะมีมากถึง แปดล้านแปดแสน คน
และจะยังเติบโตขึ้นร้อยละสิบห้าในปีหน้า

ยังตอบโจทย์คนจีนได้ดี
ในงานนี้ผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวไทยกว่า หนึ่งร้อย ราย
ต่างนำเสนอแพ็กเกจพิเศษทั้งลดราคา
พาไปสถานที่ใหม่ๆให้บริษัทนำเที่ยวจีนอีกกว่า สามร้อย ราย
ได้พิจารณาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพ
ก็ response ที่ได้จาก ในห้องประชุมเองก็ ค่อนข้างดีนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้แวะไปที่บูธของไทยสมายก็มียอดจองเข้ามาเยอะแล้วเหมือนกันครับ
ก็หวังว่าน่าจะเป็นมาตรการที่อย่างน้อยกระตุ้นนักท่องเที่ยวชาวจีนปลุกให้ตื่น
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ยังได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวจีนถึงสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทย
ยืนยันการท่องเที่ยวทุกสถานที่ยังเป็นปกติ และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนทุกระดับ
แต่จะเพิ่มคุณภาพการท่องเที่ยวให้ชาวจีนประทับใจและได้รับความเป็นธรรม
โดยเฉพาะราคาและคุณภาพสินค้าจะต้องมีความเหมาะสม
รวมถึงเร่งปราบปรามทัวร์ผิดกฎหมายให้หมดไป
เพื่อประโยชน์ของจีนและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับประเทศไทย
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน